ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะมีการโพสต์คลิปนี้นะคะใน ติ๊กต็อก นะคะ
ผู้หญิงคนนี้ไปแจ้งความให้ตำรวจดำเนินคดีกับอดีตสามีของเธอ
ที่ขับรถตามเข้ามาในปั๊มน้ำมันแล้วก็พยายามจะทุบทำลายรถ
เพื่อที่จะให้เธอออกมาแล้วก็จะข่มขู่ทำร้ายเธอค่ะ

มึงผ่อนเหรอ มึงทำอะไร กูทำงานหาเงิน มึงมานั่งพูดว่าผ่อนรถ
รถของกูอย่างนั้นน่ะกูออกมาของกูเอง
พรุ่งนี้จะไปเที่ยวกันแล้ว มีความสุขกันแล้ว
เออ มึงทำแบบนี้ไง
กูต้องมานั่งทำงานหาเงินนั่งกดขี่ข่มเหงกูเหรอ
รถคันนี้ก็ไม่มีปัญญาจะออกเป็นของตัวเอง

คุณผู้ชมผู้หญิงอยู่ในรถก็ถ่ายคลิปไปด้วย
แล้วก็นั่งร้องไห้ไปด้วยเธอบอกนาทีนั้นเนี่ยกลัว
ไม่กล้าออกมาค่ะเก็บตัวอยู่ในรถ
ร้องไห้ตลอดเวลาขณะที่ฝ่ายชายเนี่ย
ที่เธอบอกว่าเป็นอดีตสามีที่เราเห็นเนี่ยค่ะ

ทุบรถนะคะเอารถมาจอดเทียบทุบกระจกข้างรถทั้งสองด้าน
ทุบส่วนอื่นเสียงดังอึกกระทึกไม่สนใจคนในปั๊มน้ำมัน
ที่ก็คงจะตกใจกับเหตุการณ์นี้เหมือนกันนะคะ
เนี่ยค่ะเธอก็ไม่ยอมออกมานะคะคือพยายามกดดันให้เธอลงมา
แต่เธอก็ไม่ออกมาจนสุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็ ขับ รถ ออกไป นะคะมึง หย่อนเห รอ มึงทำ อะไร
นะคะกระจกข้างเสียหายหน้ารถถูกทุบจนทะเบียนหลุด
ข้างรถก็เป็นรอยยุบแล้วก็มีร่องรอยอื่นจากการถูกกระแทกรอบคันเลยนะคะ
ผู้เสียหายเอาหลักฐานไปแจ้งความที่สภ.เมืองนครปฐม เอ่อ นครปฐมเมื่อประมาณห้าทุ่มที่ผ่านมานะคะ
บอกว่าคนนี้เป็นอดีตสามีแล้วก็ที่ผ่านมาก็คือทนไม่ไหวแล้วนะคะ
เพราะว่าถูกกดดันในหลายด้านนะคะเนี่ยค่ะ